ผู้บาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลืออยู่นาน

แล้วถ้าเกิดจับถอยหลังได้ไหม
โอ้ย น่าสงสาร

ถ้าต้องเบลอเลยเพราะว่าเหล็กแหลมเนี่ยเสียบกลางท้องของเจ้าแมวตัวนี้เลยนะคะ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองหมู่แปดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้คือคุณพี่วรพงศ์สิทธิเดช
เขาบอกว่าบังเอิญเนี่ยไปเจอแมวตัวนี้กำลังถูกสอนแหลมที่อยู่บนรั้วเนี่ยเสียบอยู่
ก็เลยรีบแจ้งพี่กู้ภัยให้รีบมาช่วยเหลือ
พอพี่กู้ภัยมาถึงค่ะคุณชนะคุณผู้ชมก็รำเครื่องตัดถ่างเนี่ยมาตัดสอนแหลมเนี่ยออก
ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีก็นำแมวมันลงมาจากเหล็กแหลมที่เสียบอยู่ตรงรั้วนี้ได้
คือเราไม่สามารถที่ถอดเหล็กออกได้ทันทีนะอันตรายนะ
เพราะฉะนั้นต้องถอดมาทั้งดุ้นเลยค่ะเอาเหล็กออกมาด้วยแบบนี้เลย

คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าด้วยความที่มันตกใจแมวตัวนี้มันก็วิ่งตะเลิศ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องวิ่งตามวิ่งจนจับได้

สุดท้ายพอจับมันได้ปุ๊บก็นำส่งเจ้าหน้าที่ให้ไปรักษาต่อทันที
ก็คาดว่าอุบัติเหตุก็คงเกิดขึ้นได้กับทุกชีวิต
แมวเองที่ถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิตเนี่ย
ที่ว่าไม่ค่อยตายกันง่ายที่ว่าเอาตัวรอดจากที่สูงได้ง่าย

เจ็บปวดขึ้นมาเนี่ยก็ทั้งเห็นใจมันแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายรักษาด้วย

ดีครับอยู่ในบ้านไม่ให้ไปไหนเลยเป็นไงคนรักสัตว์
โอ้โหคุณกักขังมันเกินไปหรือเปล่าอย่างนั้นไม่มันไปไหนเลยล่ะ